เพราะว่าเดี๋ยวช่วงเย็นผมเชื่อว่าหลายท่าน
เดินทางกลับบ้านกันก็คงต้องติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์
แล้วก็ถ้าใครกลับบ้านเร็วดูได้นะครับ
หลายช่องทางจริงสำหรับเกมทีมชาติ
จะมีทั้งชุดใหญ่รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

เราดูชุดใหญ่เน้นโฟกัสเป็นพิเศษนะครับ
ถึงแม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่องแต่มันมองได้หลายอย่าง
เพราะว่าเราขาดตัวหลักสามคนนะครับที่ยังไม่สมบูรณ์
จะส่งเล่นที่ฟิตสมบูรณ์ที่สุดลงสนาม
แล้วก็มีการลองผู้เล่นในการเจอกับคองโกด้วยครับ
เมื่อวานครับก็มีการพูดถึงความพร้อมของเกมคู่นี้กันนะครับ
ซึ่งนอกเหนือจากเกมอุ่นเครื่องของไทยกับคองโก
เราจะรายงานนะครับผลในคู่ของเวียดนามเจอกับมาเลเซียด้วยนะครับ
วันนี้มีหลายคู่แข่งโปรแกรมบอลโลกรอบคันเลือกของโซนเอเชียด้วย
ถึงแม้จะต้องการลองตัวผู้เล่นก็ตาม
แล้วก็จะดูด้วยว่าแต่ละคนที่ลงไปนั้นเหมาะสมกับตำแหน่งไหนอย่างไร
ส่วนผู้เล่นที่จะออกสตาร์ทในวันนี้ยอมรับว่าในช่วงสามวันที่ผ่านมาของการฝึกซ้อม
ยังไม่ได้มีการลงรายละเอียดของแท็กติก
ก็จะเน้นนะครับผู้เล่นที่มีร่างกายสมบูรณ์ที่สุดในการลงเล่นเกมวันนี้ครับ

ชาติพันศาเหมวิบูรณ์และนรึบดินวิรวัฒน์
โนโดมบุรีรำทั้งนั้นเลยนะครับก็ต้องแยกซ้อมจากเพื่อนร่วมทีมทำ
ให้มีโอกาสสูงนะครับจะไม่มีรายชื่อแน่ในการอุ่นเครื่องกับคองโกซึ่งนิชโนยืนยัน
ว่าจะไม่มีใครถอนตัวแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์ครับต้องเก็บ
ไว้ใช้ในเกมเจอกับ ยู เอ อี ส่วนธีรศิลป์แดงดา
กองหน้าที่หายเจ็บแล้วกลับมาติดทีมครั้งนี้ก็บอกว่าเกมกับ
คองโกถือเป็นเกมที่ดีสำหรับนิชิโนเพราะว่าก่อนหน้านี้ลง
คุมทีมสองนัดในเกมจริงนะครับซึ่งเจอทางเวียด
และอินโดนีเซียไม่มีโอกาสได้ลองทีมมากนัก

แต่ว่าวันนี้ครับคงจะได้ลองอะไรใหม่ซึ่งเป็นประโยชน์หลายอย่างแน่นอน

แล้วก็จะเอาธนบุญเกษารัฐมายืนคู่นะครับ
ซึ่งเอเลสดอลลอที่มีการคาดการณ์ว่าจะลงตัวจริงนั้นอาจจะไม่ได้ออกสตาร์ท
แต่ว่าต้องดูนะครับถึงตอนแข่งจะเป็นยังไง
แล้วก็แบ็คขวานิติพงศ์เสรานนท์ครับ

เกมรับจะเป็นสหรัฐแล้วก็พิธีวัฒน์นะครับ

ธีรสินแดงดาจับคู่กับสุภชัยใจเด็ดครับ

แล้วก็จะมีการศึกษาฟอร์มการเล่นของนักเตะไทยมาบ้าง
ก็มองว่าสุปโชคสารชาติและ
ธิวัฒนสุจิตธรรมกุลเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามอง
สำหรับเกมอุ่นเครื่องครั้งนี้ครับ

มาร์ควิชิโบต้านะครับนักเตะกองหน้าจากสโมสรลูโดโกเลส
ก็ถอนตัวจากทีมชุดนี้ไปเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ
แล้วทีมชาติคองโกนั้นยังได้ยกเลิกเกมอุ่นเครื่องกับมาเลเซีย
ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ด้วยครับเนื่องจากว่า
ประสานงานกันผิดพลาดครับทั้งสองสมาคม
ทำให้คองโกนั้นจะมีเกมอุ่นเครื่องเพียงหนึ่งเกมกับทีมชาติไทยเท่านั้น
ก็เน้นย้ำนะครับสองเกมของทีมไทยเริ่มวันนี้อุ่นเครื่องกับคองโกก่อนนะครับ
เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที และก็เริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกา
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางออนไลน์ก็คือแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ
จากนั้น สิบห้า ตุลาคมเป็นเกมบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
แข่งขันหนึ่งทุ่มตรงนะครับเข้าสัญญาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดแล้วก็ชมออนไลน์ได้
แอปพลิเคชัน True ไอ ดี เหมือนกันครับ